ส่วนการที่ประชาชนทั้งเดินทางมาจากต่างจังหวัด
แล้วก็มาอยู่ยังสถานที่ที่มีคนเยอะอย่างที่ท้องสนามหลวงเองนะครับ
เรื่องของการติดต่อสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ
สัญญาในการติดต่อสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับ
ดังนั้นกศธชเองได้ส่งหนังสือ
ให้ผู้บริการโทรศัพท์มือถือทุกรายนะครับ
ขีดความสามารถในเรื่องของการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
เพื่อรองรับประชาชนจำนวนมากนี้ครับ
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

สำนักงานกศธชมีหนังสือแจ้งย้ำไปยัง
ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย
ให้เพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
พร้อมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการดูแลบำรุงรักษา
ซ่อมแซมและแก้ไขปรับปรุงโครงข่ายโทรคมนาคม
นำมาให้บริการในเขตพื้นที่พระบรมหาราชวัง
สนามหลวงและพื้นที่บริเวณใกล้เคียง
ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ

และวันหยุดราชการที่มีประชาชน
เดินทางเข้ามาร่วมเป็นจำนวนมากกว่าปกติครับ
บริเวณรอบท้องสนามหลวงและถนนหน้าพระราน
และถนนโดยรอบพระบรมมหาราชวังครับ
เพื่อรองรับการใช้งานที่หนาแน่นในบริเวณสนามหลวง

แล้วก็กำลังดำเนินการในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับการใช้งานเพิ่มขึ้น
ได้มากกว่าร้อยละห้าร้อยครับ
อกจากนี้ยังจัดเต็นต์อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมานั่งพัก

และการไฟฟ้านครหลวงรอบสนามหลวงด้วยครับ
เน้นการใช้งานเส้นทางสนามหลวงฝั่งเบรนกิจกรรม

อีกทั้งยังจัดทีมดูแลโครงข่ายต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ

แบ่งเป็นสนามหลวงฝั่งบริเวณจัดกิจกรรม สี่สิบสี่ จุด
และพระบรมมหาราชวังอีก ยี่สิบหก จุด
ครอบคลุมพื้นที่ด้วยสปีดความเร็วสูง

นอกจากนี้นะครับยังมีสถานีชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือ
ใช้โทรศัพท์มือถือฟรีกรณีฉุกเฉิน
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย หนึ่ง ล้านสิทธิ์ด้วยนะครับ
ก็ทุกค่ายแหละครับก็ไปตั้งเต็นต์

เพราะว่าเท่าที่เราได้เดินดูโดยรอบท้องสนามหลวง

ค่ายนะครับที่มาให้บริการประชาชนด้วย

บางทีต้องการติดต่อสื่อสาร กลับบ้าน นะครับใช่ค่ะอืม
โทรศัพท์แบตหมดก็สามารถที่ไปชาร์จแบตได้นะครับ